เสียชีวิตปริศนาอยู่ในบ้านพักที่นนทบุรี

ทีนี้น้องสาวของผู้ตายเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสามีของผู้ตายนะครับ
เพราะว่าไปรับมาจากบ้านแม่แล้วก็ติดต่ออะไรไม่ได้เลย
มารู้อีกทีก็คืออ้าวนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านซะแล้ว
และตามร่างกายก็มีร่องรอยแปลกนะฮะ
ลักษณะเหมือนกับถูกไฟฟ้าช็อตอยู่หลายจุดด้วยกัน

วันนี้หลังจากได้รับแจ้งเหตุตำรวจก็ไปพร้อมกับ
จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วย
ไปตรวจสอบบ้านพักในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลลำโพอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะครับ
ผู้ตายชื่อว่านางสาวพัชราธงสวัสดิ์อายุสี่สิบปี
เป็นเจ้าของบ้านด้วยมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายสเต็ก
ก็เสียชีวิตในชุดเรสสีดำนอนหงายอยู่ที่ประตูชั้นล่าง
มีบาดแผลผู้พองตามแขนขาและลำตัวหลายจุด
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดถึงสิบสองชั่วโมง
ก่อนที่จะมีผู้มาพบศพ
เพื่อนบ้านบอกว่าช่วงเที่ยงวันนี้ยืนรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน
สังเกตเห็นประตูบ้านของนางสาวพัชราเปิดทิ้งไว้
ก็เลยตะโกนเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบรับ
พอมองเข้าไปในบ้านเห็นคนนอนอยู่หน้าประตู
ก็เลยเดินเข้าไปดู อืม พอเดินไปดูพบว่า
นางสาวพัชราเจ้าของบ้านเสียชีวิตแล้ว
สภาพศพมีบาดแผลผู้พองนะฮะอยู่หลายจุดในร่างกาย
ก็โทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ ส่วนน้องสาวของผู้เสียชีวิต
นางสาวสุวิมลอายุสามสิบเจ็ดปีอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้เหมือนกันนะฮะ
แต่คนละหลังบอกว่าก่อนหน้านี้พี่สาวอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้
กับนายมงคลเสือเดชอายุสามสิบเจ็ดปีที่เป็นพี่เขย
แล้วก็หลานอีกสองคน แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยมาแยกกันอยู่
เพราะว่ามีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้ง แต่ล่าสุดเมื่อเย็นวันอาทิตย์
พี่เขยไปรับพี่สาวที่บ้านแม่แถวภาษีเจริญกรุงเทพ กลับมาที่บ้าน
หลังเกิดเหตุนี่แหละ แล้วก็ติดต่ออะไรพี่สาวไม่ได้อีกเลย
กระทั่งห้าทุ่มคืนที่ผ่านมาพ่อของพี่เขยกับหลานสาวมาที่บ้านหลังนี้
มาสอบถามว่าพี่สาวเป็นอย่างไรบ้างซึ่งพ่อของพี่เขยก็บอกเพียงว่า
พี่สาวนอนอยู่หน้าบ้าน ก็ไม่ได้สอบถามอะไรข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ
เพราะคิดว่ามีคนไปดูที่บ้านแล้วเขาบอกว่านอนอยู่หน้าบ้านห้าทุ่มเมื่อคืน
ก่อนที่เพื่อนบ้านจะบอกว่าเนี่ยไอ้ที่นอนอยู่เนี่ยคือเสียชีวิตแล้ว

ว่าเพราะอะไร อืมมันอะไรกันนักหนาถึงต้องโหขนาดนี้ ก็ทะเลาะกันบ่อยก็รู้แต่ครั้งเนี้ย
มันโหเอากันถึงอย่างนี้แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าพี่สาวเราโดนอะไร
เราไม่รู้เลยเราอยู่บ้านนู้นตลอด แล้วมาที่เนี่ยโดนอะไรมั่งเราไม่รู้
เบื้องต้นเนี่ยเราคิดว่าพี่สาวเราเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไร มันเหมือนมีไฟจี้ไม่
ค่ะเหมือนเหมือนโดนทำร้ายอะแต่มันเหมือนอยู่แต่ก็ต้องรอผลใช่ไหมเราตกหลุมไม่ได้
สาเหตุการเสียชีวิตต้องรอผลการชันสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับ
ตำรวจตอนนี้ก็สอบปากคำ ญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็เพื่อนบ้านเอาไว้นะฮะ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่านางสาวพัชราน่าจะเสียชีวิตจากการถูกไฟฟ้าช็อตตามร่างกายนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะติดตามตัวสามีมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
จากการสอบประวัติพบว่านายมงคลสามีเป็นผู้ที่มีหมายจับคดีพยายามฆ่าแล้วก็หลบหนีหมายจับอยู่ด้วยนะ
เดี๋ยวต้องรอการติดตามตัวมาเพื่อจะสอบปากคำกันว่าเกิดอะไรขึ้น ในวันที่ไปรับเขามาจากบ้านของแม่